ของหน้าตากันบ้างดีกว่า ชอบไหมความตึง ความเนียน อืมอ๋อ
ความใสความไม่มีริ้วรอย
ทำศัลยกรรมเสร็จแล้วแต่ยังไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่อยากไปเจอของจริงเหมือนกันว่าจะถึงขนาดไหน
ตอนนี้ผ่านมาสามสัปดาห์แล้วดูท่าท่าดูท่าอะไรมันจะแบบว่าดีขึ้นนะ
เป็นอีกหนึ่งคนเลยที่ขอขึ้นเขียงพึ่งมีดหมอสำหรับลุงรงนะคะ
แต่ก็เมื่อปลายปีที่แล้วนะเจ้าตัวบินไปถึงเกาหลีค่ะเรื่องศัลยกรรมนั่นแหละ
ผ่าตัดลำคอคุณผู้ชมขาให้มันตึงเปี้ยดึงเข้าไปเก็บให้มันอยู่ด้านหลังเข้าไปเลยเออ
อยากรู้ความเป๊ะปังหลังศัลยกรรม
ล่าสุดเนี่ยได้เห็นคลิปดูแล้วลุงลงมีความมั่นใจมากขึ้น

ออกมาต้อนรับแขกเบอร์ใหญ่ที่บุกไปถึงโพธารามครัวลุงลงเลยค่ะ
แขกคนนั้นไม่ใช่ใครค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่ ถึง ขนาด แสงไม่ถึงแสงไม่ค่อยเห็นหน้าเท่าไหร่ พี่หม่ำใช่ไหม เฮียใหญ่ เฮียใหญ่
แต่ว่าบุคลิกบอกเลยว่า ฉันจำได้จากอะไรรู้ไหมคะ
เออแล้วเป็นช้างดาวคนละสีด้วยนะเดี๋ยวจะให้ดูซูมกัน
คุณผู้ชมเขาก็มีการต้อนรับกันอย่างดิบอย่างดีเลยนะ

เขามีรถเปิดประทุนมารับเลย

อันนี้ก็เป็นสวนผักออร์แกนิก

ยังไม่มีใครไปเลยเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเอ้ยคนขับรถเอารถมารับพี่หม่ำไปบ้านกูหน่อย เดี๋ยวก่อน ตลก นะ
อย่างกูกูมานั่งรถในนี้เพื่อไปบ้านเมือง
มีหลังคารถเปิดประทุน อ้าวมันนั่งไม่ได้

แต่ตอนซื้อมาก็ต้องซื้อมาสองคู่นะแล้วใส่สลับกัน